พรานล่าหมูป่าถูกกระสุนปืนปริศนายิงจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มพานล่าหมูป่าด้วยกันนั่นแหละครับ
แต่ว่าเป็นพรานกลุ่มอื่นนะเห็นอะไรมันไหวเห็นพุ่มไม้ไหว
นึกว่าเป็นหมูป่ายิงใส่เขาให้ปรากฏว่าเป็นการยิงใส่พรานกันเองนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินท้ายเหมืองได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ นี่เขาก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแบบนี้นะครับ
เกิดเหตุบนภูเขาเขตรอยต่อระหว่างบ้านนาเตย
แล้วก็บ้านนาแฝกตะบลนาเตยอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
จึงนำกำลังพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็พบนายพิเชษพินโยอายุสามสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลนาเตย
สภาพถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ท้องอาการสาหัส
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่
คือชาวบ้านบางคนเขาบอกแบบนี้คุณถ้าตามความเชื่อนะ
คือพรานอาจจะเคยฆ่าหมูป่า
แล้วเคยได้ยินเสียงหมูป่าก่อนมันจะตายไหม?
มันอาจจะร้องแบบนี้นะครับชาวบ้านก็เลยบอกเนี่ยเห็นไหม
รู้หรือยังความเจ็บปวดเมื่อไปฆ่าสัตว์นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ช่วยปฐมพยาบาล
พร้อมกับหามเดินเท้ากลับลงมาจากภูเขา
โอ้โหกว่าจะลงมาได้คุณทุลักทุเลล่ะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องผลัดกันหามหลายครั้ง
ต้องเปลี่ยนกันหามกระทั่งมาถึงรถกู้ภัย
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท้ายเหมืองชัยพัฒน์
แต่แพทย์ได้ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลตะกัวป่า
ล่าสุดครับอาการปลอดภัยแล้ว
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บได้ออกจากบ้าน

เพื่อออกไปล่าหาหมูป่าบนภูเขาที่เกิดเหตุ
ขณะที่แกะรอยหมูป่าอยู่นั้นได้มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ซึ่งก็ไม่ทราบว่ายิงมาจากจุดใดนะครับ
กระสุนปืนได้เจาะเข้าที่ท้อง
พรานป่าคนนี้ล้มลง
เพื่อนที่ไปด้วยกันจึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานแล้วครับ
อาจจะมีพรานกลุ่มอื่นที่ออกล่าหมูป่าด้วยกันในพื้นที่เดียวกันเนี่ย
เข้าใจผิดนึกว่าผู้บาดเจ็บเป็นหมูป่านะครับ